ภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้รู้สึกสะเทือนใจนะคะ
แล้วพอฟังคำพูดพี่คนนี้ยิ่งสะเทือนใจ
พี่ก็บอกว่าคุณต้องเข้าใจนะว่าต้นทุนชีวิตของเรามันไม่เท่ากัน
คือรู้ว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายแล้วค่ะ
แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็อยู่ไม่ได้
ทำอะไรคุณผู้ชมลองดูด้วยกันนะคะ
มอเตอร์ไซค์นั่นคือมอเตอร์ไซค์นะคะไม่ใช่รถบรรทุก รถซา เล้งอะ ไหนไหน มอเตอร์ไซ

รถซาเล้งอะรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอะ เนี่ย ไหน

ใช่ดอม มันทุกปี๊บสี่ร้อยยี่สิบใบอะ
เนี่ยความสูงเท่าบ้านลักษณะเป็นชั้นเลยเนี่ยเห็นไหม
เกือบถึงหลังคาชั้นสองของบ้านอะ ขี่ยังไง

เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะนะคะ
รถคันนี้อายุกว่ายี่สิบปีแล้วนะคะ
เจ้าของคือคุณทวีชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี
คุณทวีชัยเล่าบอกว่าประกอบอาชีพรับซื้อของเก่าอยู่ที่สัตหีบชนบุรีมานานกว่า ยี่สิบ ปี
จนกระทั่งมาเจอวิกฤตราคาน้ำมันที่มันแพง

ปรับตัวคิดหาวิธีดัดแปลงรถมอเตอร์ไซคู่ใจคันเก่าคันนี้อายุกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ด้วยการติดตั้งพ่วงข้างโครงเหล็กขนาดใหญ่
ทุกวันนะคะพี่ทวีชัยบอกว่าจะเก็บของเก่าจากตลาดสัตหีบเนี่ย
แล้วก็ขี่ไปขายที่โรงรับซื้อที่บ้านฉางจังหวัดระยอง
รวมระยะทางไปกลับสี่สิบกิโลเมตรนะคะ
กิโลเมตรถ้าเกิดว่าบรรทุกรายเที่ยวเนี่ย
แล้วแบบเอาแค่แบบพอไปได้เหมือนเมื่อก่อนนะ
ติดตั้งโครงสร้างเหล็กใหญ่แบบนี้นะ
ไม่คุ้มเลยค่ะกับค่าน้ำมันนะคะ
คุณทวีชัยบอกว่าการที่บรรทุกของแบบนี้ก็รู้ว่าเสี่ยงอันตราย
รู้รู้ว่าเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุรู้รู้ว่าผิดกฎหมายรู้
แต่ต้องเข้าใจด้วยนะคะที่ใช้วิธีนี้
ถ้าไม่ทำเช่นนี้รายได้ไม่พอแน่กับรายจ่ายในชีวิตประจำวัน
เพราะต้นทุนในชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด

รู้หมดเลยไม่ใช่ไม่รู้นะคะแต่ก็ต้องทำอะ ครับ